ฟุตบอลไทยในตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยเปิดตัว
ตอนนี้มีสีสันออกมาในโลกโซเชียลให้ได้เห็นกัน
โดยเฉพาะการเจอกันของแบงคอกยูเนเต็ดกับบุรีรำนะครับ

ขณะที่แบงคอกนั้นก็เชิญทางเจ้าคุณทงชัยไปเหมือนกันนะครับ

แต่น้อยก่อนลงสนามนั้นสร้างความสบายใจให้กับนักเตะ
และสร้างความฮึกเหิมก็จะมีเกมดีให้ได้ดูกันครับ
ครับติดตามได้จากรายงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ฟุตบอลลีกของเมืองไทยนอกเหนือจากการแข่งขันในสนาม
ต่อสู้ด้านจิตวิทยาและความเชื่อ
คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกสโมสรตั้งมั่น
เพื่อจะคว้าชัยชนะในแต่ละเกมให้ได้
ที่เจ้าคุณทงชัยหรือพระพรหมมังคลาจารย์
ได้เดินทางไปสวดนพะเคราะห์ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย
จนกระทั่งณปัจจุบันสโมสรแห่งนี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีก
ฟุตบอลไทยก็เริ่มตื่นตัวกับประเด็นความเชื่อมากยิ่งขึ้น
สโมสรได้นิมนต์พระอาจารย์จากสำนักต่างรวมถึงเจ้าคุณทงชัย
เพื่อให้แคล้วคลาดและประสบกับชัยชนะในทุกนัด
ก็มีคนมาร้องขอกันหลายทีมนะ ที่
ตอนนี้ทุกคนก็บอกท่านอย่าให้ไปทำทีมอื่นนะ

ย้ายทีมผมก็ก็เป็นเรื่องที่
อันนี้ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกนะฮะ
ทุกคนก็อยากจะได้สิ่งที่ดีนะ

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองทีมอยู่แล้ว
ดังนั้นเจ้าของสโมสรจึงต้องไม่ลืมให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก
เพราะนี่คือสิ่งที่จะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ
จังหวัดก็มีสิ่งที่เป็นมงคลประจำจังหวัดอยู่แล้ว
เป็นพุทธรูปบ้างเป็นพระอริยสงฆ์บ้าง
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาประจำจังหวัดอยู่แล้ว

แต่ละจังหวัดนั่นแหละเป็นฝันและกำลังใจ
ในนามของจังหวัดตัวเองก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะ
เพราะก็สามารถให้ตัวเองมีกำลังใจ
เหลืออยู่อย่างเดียว ทุกอย่างเป็นกำลังใจได้
แต่ตัวเองสามารถ รับเข้าไปให้มันฮึกเหิมได้หรือไม่
อันนี้ต้องถาม ทุกๆทีมและถามทุกๆคนที่เป็นนักเล่นว่า
มันต้องรับแล้วซอฟต์เข้าไป
ต้องอินเข้าไปให้ตัวเองฮึกเหิมให้ได้
เหนือจากการให้ความสำคัญในเรื่องของความเชื่อแล้ว
สิ่งสำคัญที่ทุกสโมสรต้องตระหนัก
คือการพึ่งพาตนเอง มีการพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง
สิ่งนี้จะเป็นปัจจัยที่ช่วยเอื้อให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน